ทุกผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเรื่องของเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ที่ทางพ่อกับแม่ก็ยังพยายามที่จะยื่นเรื่องร้องเรียนขอรื้อฟื้นคดี
ขอความเป็นธรรมด้านคดีให้กับลูกชาย
เพราะเชื่อว่าลูกชายไม่ได้ประสบอุบัติเหตุ
จักรยานยนต์ล้มแล้วก็เสียชีวิตแน่
ต้องถูกทำร้ายเสียชีวิตแน่แน่นะครับอ่าวันนี้
นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็พาพ่อกับแม่ของน้องคนนี้นะครับพ่อก็คือนายสุริยาศรีทรง
แม่คือนางสาวเจียมสิริสุข พ่อกับแม่ของเด็กชาย
กฤษดาศรีโซ้งหรือว่าน้องโอมเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่ถูกพบเป็นศพ
ยังมีเงื่อนงำอยู่ริมถนนร้อยเอ็ดอาจสามารถอำเภอธวัฒน์บุรี
จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
คดีในตอนนั้นเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะฮะปีหกหนึ่ง
ตำรวจสพธวัฒน์บุรีเจ้าของพื้นที่สรุปว่าเกิดจากอุบัติเหตุนะ
แต่ทางพ่อกับแม่เขามีหลักฐานที่เขาเชื่อว่าลูกชายเขา
ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็เลยนำมายื่นต่อ
พลโนตรีสมชายนุ่มโตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อสอบถามความคืบหน้าคดีและขอให้ตั้งชุดสืบสวน
คลี่คลายคดีใหม่ และ ร้องขอการคุ้มครองพยานด้วย
เพราะพยานถูกคมขู่นะฮะนายสุริยาบอกว่า
หลักฐานใหม่ที่ได้มาบ่งชี้ว่ามีกลุ่มคนต้องสงสัย
ที่ทำร้ายลูกชายเขาจนตายกลุ่มคนกลุ่มนี้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เนื่องจากในวันเกิดเหตุตามที่พยานให้ข้อมูล
พบว่ากลุ่มคนเหล่านี้เสพยาเสพติดแล้วลงมือทำร้ายน้องโอม
ที่มันจะซิงค์กับโทรศัพท์มือถือการใช้งานโทรศัพท์มือถือเนี่ย
นอกจากเนี่ยฮะกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานที่พ่อกับแม่เขาบอกว่า
อันนี้ก็ทำให้เห็นว่า กลุ่มคนต้องสงสัยเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมาแล้วก็เหมือนกับ หนีบใครตรงกลางมา ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นจุดที่ไปพบศพลูกชายเขาเหมือนกับเอาอะไรไปทิ้งไว้
ซิงค์กับโทรศัพท์มือถือของลูกชายไปเห็นภาพถ่าย
วีดีโอในช่วงวันเวลาที่สำรองข้อมูลเอาไว้
โดยเฉพาะภาพถ่ายในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหก
ก่อนจะเสียชีวิตที่พบศพยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
มีภาพถ่ายของผู้ชายที่เชื่อว่าเป็นหัวโจกของกลุ่มคนที่ทำร้ายลูกชาย
ถ่ายคู่กับยาเสพติดแล้วก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
แล้วที่ผมเห็นนี่เป็นยาเสพติดครับ
ซึ่งลูกชายผมก็ได้ไปสนิทสนมกับกลุ่มนี้อยู่
มันมีภาพถ่ายตั้งแต่วันที่สิบสองกุมภาพันธ์ก่อนที่ลูกผมจะเสียชีวิต
ลักษณะคนในหมู่บ้านไม่ว่าเด็กคนไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่ทำตามกลุ่มนี้
การเข้าออกในหมู่บ้านลำบากมากครับ ครับอาจจะถูกทำร้ายหรือว่าโดนข่มขู่ต่างๆครับ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดก็รับเรื่องไว้นะครับ
แล้วได้ตั้งชุดสืบสวนมาเร่งคลี่คลายคดีแล้ว
จะตรวจสอบข้อสงสัยลักษณะการเสียชีวิต
เดี๋ยวจะไปดูบาดแผลดูท่าทางศพตอนที่พบดูเรื่องของเสื้อผ้า
แล้วก็จะจำลองเหตุการณ์นะฮะซึ่งจะให้ชุดพิสูจน์หลักฐานที่ชำนาญการด้านนี้
เข้าไปดำเนินการแต่เบื้องต้นตำรวจมีข้อมูลผู้ต้องสงสัยแล้วหกคน
ส่วนศพของน้องก็ชาปนกิจไปแล้วนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปกับพ่อกับแม่ของน้องโอมแล้วก็ทนายรณรงค์ด้วย
ไปที่จุดที่พยานอ้างว่าเป็นจุดที่ทำร้ายร่างกายน้องโอม
มีบุคคลที่ทำร้ายร่างกายน้องโอมโดยใช้ค้อนตีไทยทอย
แล้วบีบคอจนเสียชีวิตจากนั้นก็ขนศพขึ้นรถจักรยานยนต์
เอาไปจัดฉากเอาศพไปทิ้งไว้ริมถนนเพื่อให้เห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ
นายรณรงค์บอกว่าต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ารถจักรยานยนต์วันเกิดเหตุนั้น
ขี่มาด้วยความเร็วเท่าไหร่จากข้อมูลของคนในพื้นที่ยืนยันว่า
เมื่อปีที่แล้วช่วงกุมภาพันธ์หกหนึ่งเนี่ยถนนแถวนี้ไม่ดี
เพราะฉะนั้นถ้าน้องโอมจะขี่จักรยานยนต์มาไม่น่าจะขี่เร็ว
จุดที่พบจักรยานยนต์กับระยะศพที่กระเด็นห่างกันถึงเจ็ดเมตร
ถ้าน้องโอมขี่จักรยานยนต์มาเร็วแล้วประสบอุบัติเหตุล้มลงแล้วเสียชีวิต
ศพกับรถจะกระเด็นกันไกลถึงเจ็ดเมตรหรือไม่
มองว่าถ้าจะเป็นแบบไกลขนาดนี้ก็ต้องขี่มาไวมากอะ
แล้วลักษณะทิศทางของหัวรถที่หันไปอีกทางแสดงว่าจักรยานยนต์ต้องเกิดการตีรังกาด้วย
ซึ่งขัดแย้งกับท่าทางของศพน้องโอมรวมถึงเสื้อผ้าที่ดูสะอาดมาก
มันขัดแย้งกับการเกิดอุบัติเหตุ
การที่หัวรถกระเด็นไปฝั่งนู้นแสดงว่ารถถ้ามันวิ่งมาจากทางนู้นมาทางนี้เนี่ยจะต้องมีการตีรังกาแล้วก็กลับ
การที่มันตีรังกาแล้วก็กลับถ้าเราดูจากในภาพที่เกิดเหตุเราจะพบว่ามันมีดินแดงอยู่เต็มไปหมด
แต่เสื้อผ้ากับตัวรถสะอาดมาก มันไม่ค่อยสอดคล้องกันกับที่มันเกิดขึ้น
ร่องรอยไม่มีรอยถลอกเลยมีแค่ตรงปลายปลายเท้าเท่านั้นเอง มีแค่จุดนั้นกับตรงที่ศีรษะ
มีพยานที่เขาบอกว่าน้องโอมเนี่ยถูกกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทำร้าย

กับแม่ก็บอกว่ากลุ่มคนพวกนี้ถ้าเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านไม่ยอมทำตามไม่ลงให้อะไรให้เนี่ยนะ โดนหมด
ก็ไม่รู้ว่าลูกจะเดาหรือเปล่านะครับแต่ว่าตำรวจบอกว่ามีผู้ต้องสงสัยอยู่หกคน
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวของเราลองไปดูที่บ้านของสองสามีภรรยาผู้ต้องสงสัยว่าจะร่วมคดีนี้
ในการฆ่าน้องโอมแล้วก็อำพลางศพปรากฏว่าบ้านนี้ปิดเงียบฮะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าคนในบ้านนี้หายไปตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังลงพื้นที่ไปบ้านของผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงนะครับที่ชื่อนายอาทิตย์
แต่พบว่าตำรวจกองบังคับการกองปราบราม มาเอาตัวไปสอบปากคำแล้วนะฮะซึ่งมีรายงานว่าได้นำตัวในนัดพยานที่เห็นเหตุการณ์และในนิดที่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสาม ไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
เพราะว่ามีคนที่เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์แต่เขาลิ้นไก่สั้น พูดไม่ชัดตำรวจก็เลยบอกว่าเป็นพยานที่ไม่น่าเชื่อถืออะไรแบบเนี้ยแต่เดี๋ยวตำรวจบอกเรียก ตัวใหม่ไปคุยกันอีกรอบนึงครับ อืมครับโอ้โห
ตำรวจชุดแรกเลย บอกลิ้นไก่สั้นเป็นพยานไม่น่าเชื่อถือแล้วคุณก็ก็เลยไม่สอบเลยบอกไม่น่าเชื่อถือ แต่เนี่ยเขาเรียกกลับไปอีกรอบนะคะ